ดูที่เรื่องของค่าโทเวย์กันก่อน

มันเป็นทุกข์ของคนที่ใช้บริการในกรุงเทพนะ
แล้วคนที่ขับมาจากต่างจังหวัดเข้ากรุงเทพ
เพราะว่า ยี่สิบสอง ธันวาคมนี้โทเวเอาง่ายนะ
รถสี่ล้อจากเจ็ดสิบจะเป็นแปดสิบบาท

แต่ว่ากระทรวงคมนาคมเขาเห็นอกเห็นใจ
จะมีการทำคูปองก็ลดให้สักประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์แล้วกัน

คือมันต้องขึ้นตาม
เขาเรียกว่าอะไรขั้นเออของมันมันก็เป็นขั้นขั้น

แต่ว่าแหมอนาคตจะจ่ายเท่าไหร่ดีล่ะ

ทางด้านของนายสารวุฒิทรงศรีวิรัยอธิบดีกรมทางหลวงบอกว่า
ก็มีการทำหนังสือไปถึงบริษัททางยกระดับดอนเมือง

หรือว่าหามาตรการในการให้ส่วนลดผู้ใช้บริการโทเวย์ดีไหม
ต้องการจะลดค่าคลองชีพให้กับประชาชนตามนโยบายของกระทรวงคมนาคม
เนื่องจากว่าก็เดี๋ยวธันวาคมนี้ก็จะปรับขึ้นราคาอีก
เดี๋ยวก็จะให้ประมาณสัก ต้นปีหน้านะฮะเพราะว่าจะมีการทำคูปอง
ค่าผ่านทางก็ลดให้ร้อยละห้า
หรือการทำคูปอง สิบเก้า ฟรีหนึ่งอะไรแบบนี้นะครับซึ่ง
ลดราคาค่าบันทางที่เคยทำมา
ซึ่งตอนนี้กำลังอยู่ระหว่างในช่วงของการรอการ
ตอบกลับจากทางด้านของบริษัททางยกระดับดอนเมืองอยู่

ก็เป็นแนวคิดที่กรมทางหลวงเขาเสนอไปให้กับเอกชน
ขณะที่บรรยายงานจากกระทรวงคมนาคมก็บอกว่า
การขึ้นค่าทางด่วนโทเวย์นั้น
ตอนนี้ก็ต้องมีการตอบรับข้อเสนอ
เรื่องของการลดราคาร้อยละห้าผ่านการใช้คูปองด้วย
ขณะที่การทางพิเศษแห่งประเทศไทยก็มีการจัดโปรโมชั่น
ในการจ่ายค่าทางด่วนที่ด่านประชาชื่นแล้วก็ดาวคนนอง
ส่วนระยะต่อไปจะพิจารณาให้ส่วนลดในด่านเก็บอื่นต่อไป
ทั้งในเวลาเร่งด่วนแล้วก็นอกเวลาเร่งด่วนนะครับ
แล้วก็ ยี่สิบสอง ธันวาคมนี้จะมีการปรับขึ้นค่าโทเวย์ สิบถึงสิบห้า บาท
เงื่อนไขสัมประธานจะต้องปรับขึ้นทุกห้าปี
คุณผู้ชมดูเลยตามหน้าจอนะฮะ

สี่ล้อเดิมเจ็ดสิบบาทก็ขึ้นสิบบาทเป็นแปดสิบบาทเลย
กินข้าวได้สองมื้อสามมื้อแล้วครับ
รถมากกว่าสี่ล้อเดิม๑๐๐บาทก็ปรับอีกสิบบาทเป็น๑๑๐บาท
ในส่วนของดอนเมืองอนุสรสถาน
สี่ล้อจาก สามสิบ บาทขึ้น ห้า บาทเป็น สามสิบห้า บาท
แล้วก็รถมากกว่าสี่ล้อจาก สี่สิบ บาทขึ้น ห้า บาทเป็น สี่สิบห้า บาท
ส่วนขาออกอนุสรสถานดินแดง
สี่ล้อจากหนึ่งร้อยบาทปรับขึ้นสิบห้าบาทเป็นหนึ่งร้อยสิบห้าบาท
รถมากกว่าสี่ล้อจาก หนึ่งร้อยสี่สิบ บาทเป็น หนึ่งร้อยห้าสิบห้า บาท
ช่วงดินแดงช่วงดอนเมืองไปลงดินแดง
สี่ล้อจากเจ็ดสิบก็เป็นแปดสิบก็ขึ้นมาสิบบาท

ส่วนรถมากกว่าสี่ล้อหนึ่งร้อยบาทก็เป็นหนึ่งร้อยสิบบาท

คือจริงโทเวส่วนตรงนี้หลายคนไม่ค่อยยอมขึ้นนะ
เพราะว่ารู้สึกว่ามันแพงตั้งแต่แรกอยู่แล้วด้วย
คือด่วนไม่ด่วนนะคะทางด่วนที่เรียกว่าไม่ด่วนนะคะ
แล้วพอขึ้นไปห้ามขับรถเกินแปดสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมง
แต่ข้างล่างถ้าเกิดแช่ขวาขับแปดสิบผิดกฎหมายนะ

ก็งงเอาขึ้นไปไม่ให้ขับเกินแปดสิบแล้วทางด่วนยังไงเออ